ใช่จะพาไปช่วยแก้โจทย์ปัญหาเด็กป สี่
ที่เขาบอกว่าโอ้โหนี่มันโจทย์โคนันหรือเปล่า

สอนให้เด็กกลายเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะคะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นโจทย์ที่เอาทางวิชาคณิตศาสตร์
แล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็เรื่องของการแปลมารวมกัน
เอาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะคะ
โจทย์นี้เนี่ยนะช่องแรกมันมีทั้งหมดสามช่อง
เดี๋ยวไล่ดูไปช่องแรกเนี่ยนะคะเขาจะให้บวกเลขก่อน
มีโจทย์มาเห็นไหมช่องแรกให้บวกเลข
วกเสร็จปุ๊บเอาผลลัพธ์มาใส่
ช่องที่สอง ช่องที่สองคุณลองสังเกตดูดีดีสิ
เขาให้แปลงตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษ
ลักษณะคุณเข้าใจไหมอย่างข้อที่สองที่เป็นตัวอย่างเห็นไหมมันกลับหัวด้วยนะ
พอให้กลับมาเป็นภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บช่องที่สามให้แปล
ยากไหมอะ บวกเลขเอาเลขแปลเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เสร็จปุ๊บแปลเป็นภาษาไทย เนี่ยสองศูนย์ศูนย์เอ๊ะมันเหมือนกับ Z O O เป็น zoo แปลว่าสวนสัตว์ เจ็ดเจ็ดสามแปด มันเหมือน L L E B.
บอกโอ๊ยการบ้านอะไรป๔
นี่มันการบ้านจริงเหรอ เออ
ไม่ยากแต่ล้ำการบ้านป สี่
มันไม่ใช่เอาการเอาตัวเลขมากลับเป็นภาษาอังกฤษมันเป็นหลักสูตรอะไรอะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าสอนให้เด็กเป็นโคนันหรือเปล่า
ของป สี่ จริงๆเหรอมันยากไปไหมส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเออมันก็แปลกดีนะมันก็ให้ความเพลิดเพลินเหมือนเป็นปริศนา puzzle ไงคุณคือมันให้ฝึกคิด เนี่ยฝึกความคิดสร้างสรรค์เอาจริงๆ คุณแปลงตัวเลขอะ เป็นเกม จริงเหรอ
ฝึกทางด้านตักกะสมองซีกซ้ายซีกขวาด้วย

แต่ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีเหมือนกันนะก็

มันก็แปลกดีคุณหรือเราจะเรียนโบเล่ธรรมดาเบื่อไหมอะ
นี่ไงได้ทั้งเลขได้ทั้งการตีความได้ทั้งการแปลทั้งภาษาอังกฤษ
ยิงปืนสี่นัดได้นกยิงปืนนัดเดียวได้นกสี่ตัว

แต่ไอ้ที่ยากคือมันต้องมีการกลับหัวกับหลังนี่

เป็นเหตุการณ์ของคุณครูภาระในโรงเรียนที่สระบุรีค่ะ
เรียกนักเรียนชายมาแล้วเนี่ยบอกให้นั่งยองเขาชิดกัน

ให้นั่งขาชิดกันแล้วคุณฟังเสียง

มึงมึงพูดแล้วนะ มึงมึงมึง

ขาเช็ด

มึงมึงพูดแล้วนะ มึงมึงมึง
มึงพูดอะไรนะ มึงพูดอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เอานั่ง กูให้มึงนั่งเลยกูจะเผาเลย

แล้วคุณรู้ไหมชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า

รักเด็กและขี้เล่นแต่เป็นคนเสียงดังเฉย

แต่เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็รักครูท่านนี้นะ

ตกลงครูท่านนี้รักเด็กใจดีขี้เล่นเด็กรักชาวบ้านรัก

เขาบอกว่าเด็กในคลิปไปลอกข้อสอบกัน
ก็เลยเกิดเป็นเนี่ยเป็นคลิปนี้ออกมาเผาที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นการเผากระดาษข้อสอบซะมากกว่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คือมันก็ถือว่ารุนแรง
รุนแรงทั้งในแง่ของน้ำเสียงคำพูดและการกระทำ
แต่ว่าสิ่งที่คุณครูทำคือกระชากหัวเด็กอะค่ะ

คือกระชากหัวเด็กแล้วเขย่าเขย่าเขย่าเลยอะคือ

ครูพูดแบบทำไมมึงไม่เลิกกวนกูสักที

มันไม่ค่อยสุภาพอะมันก็หยาบคายนะ
คือเราเข้าใจแหละว่าทุกคนเป็นคนนะ

มันต้องข่มอารมณ์มันต้องระงับสติอารมณ์ให้ดี
เพราะฉะนั้นต่อให้ชาวบ้านออกมาบอกว่า

แล้วก็มีคนแอบถ่ายไปโพสต์แบบนี้นะนะครับ

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ฝากดูแลด้วยนะคะ